อยากได้แบบแคปชั่นเก๋แบบลงแบบ
เออ หน่อย สิ้นปีเออ อ๋อเหรอ พี่เช้ามีไหม
น้องอะมีเป็นลิสต์สามสิบแคปชั่นบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องขอกลับบ้านนิดนึงเพราะว่าของพี่ไหนถูกใจไหน
ของพี่มีแคปชั่นสำหรับมนุษย์เงินเดือน นะครับผม ว่า
เงินเดือนออกเมื่อไหร่ความยิ่งใหญ่ของเราจะกลับมาครับ
นี่ฮะฝากไว้ด้วยแล้วกัน ไม่บอกโบนัสล่ะ

ปีนี้มีโบนัสก็บุญแล้วไหม ใช่โบนัสมาเหมือนเงินทอน
เหมือนเงินทอนตกใจมากเลยใช้หมด แต่บางบริษัทเขาก็ปังนะ
ที่เขาประกาศเสียงตามสายเสียงสุดท้ายของการวันทำงาน
ทุกคนร้องไห้เจ็ดแปดเดือนอะ โอ้อันนั้นให้เยอะมาก
นั้นเขาผลิตถุงมือเขาผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์

มีโบนัสก็บุญแล้วไหมปีนี้ ถูกนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะฮะ
ขอให้มีบ้านอยู่มีรูแห่มีแรงยิ้มนะครับ

เปิดเข้าบ้านไปยิ้มมีความสุขครับผม
ขอให้ทุกท่านโชคดี ครับผม เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะ เอาช่วงไหน เอาช่วงนี้เลยเหรอ ช่วงนี้เลยแม่ เขาอยากได้เขาเรียกร้องมาแล้วเขาอยากได้ พี่เชามีอะไรบ้างนะ อะไรนะ อ่าฮะ ช่วงนี้เลย ของพี่มีบ้านอยู่มีรูแย่มีแรงยิ้มแล้ว สิ้นปีปั๊บโพสเลย ไม่ต้องช่วงหน้าเอาช่วงนี้เลย นี่มีหลายอันเขาบอกว่าปีใหม่นี้
คนไปเที่ยวเป็นเพื่อนเปล่าถ้ามีแล้วเดี๋ยวเราไปเป็นแฟนให้ก็ได้ เออแคปชั่น อันนี้ที่จริงยังไงรู้ว่าพวกเราอะอ่านจะไม่ค่อยเป็น คนที่อ่านจะสนุกอะควรจะเป็นชาว
เขาเดาแค่เปลี่ยนปีแต่รักเธอคนดีไม่มีเปลี่ยนใจ
พี่มีอีกไหม อ่าฮะเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วส่องภาพนิ่งอยากเจอตัวจริงได้ไหมครับ
เออจริงเบื่อแล้วส่งภาพนิ่งไม่เห็นจะตรงภาพนิ่งเลย
ไม่ตรงปกสักทีใช่ อยากเจอตัวจริงจะได้ไม่ต้องวิ่งหนี
ของเราอีกอันนี้ดีกว่าพี่มดน่าจะได้
ทำงานสิจ๊ะรออะไรปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้งานปัง
เอาอันนี้ละกันเก็บไว้ก่อนเนี่ยอันนี้
หน้าหนาวอยากได้ไออุ่นถ้าน่ารักอย่างคุณอยากได้เป็นแฟน

หนาวอยากได้ไออุ่น แล้วหนาวตอนไหนวะ อ่าฮะ
เอ้ามดมันก็มี ใช่ อ๋อมันก็มีเนอะ
เดี๋ยวบอกสี่ถึงสิบลดไปสี่ถึงสิบเอ็ดองศาไง
มีแคปชั่นอีกน้องน้อง แต่ไม่มีรางวัลเนอะเดี๋ยวเราปีหน้า
คุณผู้ชมส่วนใหญ่เวลาถ้าเราร่วมกิจกรรมกัน
บอกว่าแต่งคำขวัญคำกรคำสุดฮิตคำอะไร
ชมน่ารักมากทั้งปีส่งกันเข้ามาเต็มเลย
ใช่ไหมเมื่อก่อนสมัยเราเด็กคือแต่งคำขวัญคำกร

โหไฮไฟนี่คือสุดยอดแล้ว

ให้ฟ้องมาก่อนเหรอ เห็นไหม
เออใช่ไฮไฟมาทีหลัง วันนี้เจ้าพ่อไฮไฟ

อีกสี่ห้าอันอ้าวยังพอมีเวลาอยู่

เงินก็ไม่มีสติก็ไม่เต็มฮะ จัด ไป จัดไปจัดไป ครับ ตาย ละ แต่นี่ แคปชั่นนี้มีแต่แบบคนโสดๆอะโสดข้ามปีเดี๋ยวนี้มันเชยโสดข้ามชา เออ
เลยอินดี้ดิเอางี้ไปเลยดีกว่า นะครับผมนะฮะอาจไม่น่ารักเหมือนตุ๊กตาแต่ผมก็พร้อมชลาไปกับคุณนะครับ
เฉียบเอาแล้ววันนี้มาแล้ว
อันนี้ก็โสดอีกแล้วค่ะโสดรับสิ้นปี
แฟนไม่มีทุกปีเลยต้องทำไงอะ

ตาคอสยังมีกวางเรนเดียแต่เราคนนี้ยังไม่มีใครนะ ไม่รู้ก็อ่านได้ไง คุณไม่บอกใครเนี่ย
ปีใหม่นี้โสดอยู่ในโหมดเข้าวัดเข้าวาสวด
มนต์ก็เหรอ นะครับที่ผมเลิก
เจ้าชู้เพราะว่าแฟนรู้รหัสเฟซครับ อ้าวกระเพื่อมกันไปกระเพื่อมกันไป
ส่งท้ายปีกระเพื่อมกันหน่อยครับ ปีใหม่เขาเรียกเขาดาวน์แล้วปีไหนเล่าจะเรียกเขากับตัว
เจ็บกว่าการอยู่ลำพังคือการไม่มีตังค์อยู่ในบัญชีครับ
จริงอันนี้จริง จริง ครับผม จบปีแบบนี้แหละ
อันนี้เลิศ ครับผม เยอะมากจริงต้องบอกว่าแคปชั่นส่งท้ายปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชมระวังฟันผูนะฮะเห็นอมยิ้มกันเต็มเลยฮะ ครับผม อะไรอย่าง เบรกจริงแล้วเนาะ แค่สองอันสองอันให้ซะเยอะ

ใช่ทุกคนก็เริ่มเตรียมไว้ก่อนว่าจะเที่ยงคืนหนึ่งนาที
สั่งครีเอทข้อความต่างจะไปเติม
อีกโมจิคอนอะไรต่างมาเติมเนี่ย
แต่สุดท้ายก็เดี๋ยวก็จะมีดอกสวัสดีวันจันทร์อังคารก็มาเหมือนเดิม

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
ให้เยอะ
สวัสดีครับ